ปฏิบัติการของตำรวจที่เกาะสมุยสุราธานีนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเสพยาเสพติดมา
นี่ยังไม่ทันได้ตั้งด่านอะไรเลยนะเห็นสายตรวจผ่านมาตกใจฮะ
ตกใจกระโดดขึ้นรถตัวเองขับหนีอ๋อเจ้าหน้าที่ก็บอกโอ้โหอย่างนี้
สันหลังหวะวัวสันหลังหวะคือตัวเองมีแผลอยู่แล้วอะ
พิรุษหนักมากนะครับไปดูการไล่ตามนะครับท่านผู้ชมครับ

รถชาวบ้านก็เยอะแยะไปหมด ก็ ค่ะ
คันนี้มันก็ขับหนีครับตำรวจก็ทั้งจักรยานยนต์
รถยนต์ของสายตรวจนะครับไล่ตามนะฮะ
กระบะแต่งซิ่งสีบรอนคันนี้ก็แบบโอ้โหไม่หยุดเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้าน แม่น้ำซอย
ตำบลแม่น้ำเกาะสมุยนะครับอ่าคนร้ายเนี่ยขับหนีไปในซอย
แล้วก็ขึ้นไปบนถนนทวีราชพักดีอีกนะครับ
ไล่ไปจนนู่นนะครับข้ามตำบลน่ะยี่สิบกว่ากิโลเมตร

งั้นเอาแค่นี้พอนี่ฮะสุดท้ายแล้วก็ประสานกัน
วิทยุประสานปิดถนนดักรอ ไปต่อไม่ได้ครับ อ่าค่ะ
จนมุมอยู่ในซอยบ้านอ่างทองตะบนอ่างทองข้ามตำบล

ผู้ชายในรถชื่อนายอรชุนชาวพงศ์อายุยี่สิบห้าเป็นชาวขนอมสุราธานี
บอกว่าเพิ่งเสพยาไอซ์มาตอนนั้นก็อยู่แถวถนนนี่แหละ
เดินไปเดินมาอยู่เห็นสายตรวจขี่รถผ่านมาตกใจ
กระโดดขึ้นรถกระบะตัวเองขับหนีเลย ตำรวจบอกว่าอย่างนี้ก็ไล่ ค่ะ

อะไรเป็นอะไรไปด้วยนะครับเพิ่งพ้นโทษจากคดียาเสพติดออกมาจากคุกได้หนึ่งปีนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งเสพยาอีก และไม่อยากกลับไปอยู่ในคุกอีก

ทีนี้ก็เนี่ยแหละก็ได้กลับไปอยู่อีกแหละทีนี้
ข้อกล่าวหาคือเสพยาเสพติดแล้วก็เรื่องของการขับรถประมาทหวัดเสียว
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะฮะ